หยกก็เคยได้มี การถามแอม อะค่ะ ถึง ฟาร์มหมูถูกสมาคมก

จนล่าสุดวันวันที่สามสิบ
หยกก็ได้เห็นข้อความ

คือหยกทราบค่ะว่าข้อความที่หยกโพสต์ลงไปเนี่ย
มันเป็นคำที่ไม่สุภาพ
แต่ณอารมณ์ตอนนั้นหยกรู้สึกว่า
มันมันแน่นนะคะ

ก็เลยได้โพสต์แบบนั้นลงไปในไอจี
ข้อความเราเห็นคืออะไรยังไงคะ
ความที่เห็นก็อย่างที่ทุกๆคนได้เห็นไปนะคะ

ค่ะ สำหรับตัวหยกยืนยันได้เลยใช่ไหมคะว่า
พีเป็นมือที่สามทำให้เรา เออหยก
หยกไม่ขอพูดเรื่องของคนอื่นแล้วกันค่ะ
วันนี้หยกจะพูดเรื่องของหยกอย่างเดียว
ใจว่าเขามีอะไรที่เกินเข้ามาเหนือกว่าความรักพี่น้องเราไหมคะ อืม

ตั้งแต่เกิดเรื่องหลังจากที่หยกได้โพสต์ไอจีลงไปแล้วนะคะ
เราได้คุยกันแค่หนึ่งครั้ง
โดยที่เขาโทรมาแล้วก็ตอบว่า

เขาก็เป็นฝ่ายที่ขอยุติความสัมพันธ์ก่อน

ค่ะแต่ว่าหลังจากที่วางสายไปคือตอนนั้นก็ด้วยอารมณ์หลายๆอย่างสถานการณ์มันคลุมเครือ
จากการโทรครั้งแรกหยกไม่ถือว่านั่นเป็นการเคลียร์ค่ะ
เพราะเรายังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดหรือว่ามีการอธิบายใดๆเกิดขึ้นนะคะ
หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
แล้วหยกมาทราบอีกทีวันนั้นตอนเย็นว่าเขาก็ไปเกาหลีไปต่างประเทศ ค่ะ
แล้วก็เขาก็บอกผ่านเพื่อนมานะคะว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดเนี่ยเขาจะกลับมาเคลียร์
ซึ่งเราก็รอค่ะ ก็ไม่มีการเคลียร์ใดๆเกิดขึ้น แสดงว่าคน
จนผ่านไปครบสิบวัน เขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์
หลังจากนั้นมาเขาก็พยายามที่จะติดต่อคนรอบข้างหยกอะนะคะ
เพื่อที่จะให้มาบอกหยกว่าให้หยกเนี่ยพูดไปในทิศทางเดียวกับเขา
และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมหยกถึงไม่รับโทรศัพท์เขา
เพราะหยกทราบเจตนาที่เขาโทรมาเขาต้องการอะไร
ค่ะ หยกครับ เจ็บหนัก
คะ เดิน
คืออยากให้หยกพูดไปในทิศทางเดียวกับเขาในวันแรกที่เขาให้สัมภาษณ์ไป
ซึ่งหยกรู้สึกว่าหยกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาพูดเรื่องที่ไม่จริง
หยกรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์มัน มันกดดันนะคะ พูดจริงๆ ตลอด สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย
คือหยกได้ทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่าง จากวันแรกที่เขาได้พูดกับหยกไว้ว่า
ถ้าอย่างนั้นเราก็คงแบบต้องแบบยุติความสัมพันธ์
ตอนแรกมันก็ดูคลุมเคลือไปหมดนะคะเพราะไม่มีอะไรชัดเจนเลยอะค่ะ
แต่พอเขาให้หยกได้อยู่กับตัวเองหยกก็ได้รู้แล้วล่ะว่าคำตอบของเราคืออะไร
ก็อย่างที่หยกให้สัมภาษณ์ไปในหนังสือพิมพ์นะคะว่าหยกขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่าง พี่หยกคะเรียกว่า
ไม่สวยค่ะ เสียใจไหมครับกับรักหกปีที่เราคบกันมา หกปีที่ผ่าน หกปี หก
ปีที่ผ่านมาก็เสียใจนะคะ แล้วก็รู้สึก เสียดาย
คือเราก็ มีการวางแผนนะคะ
เริ่มพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงกับอนาคตของเราอะไรเงี้ย
แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้ มันทำให้หยกรู้ว่า วันที่หยกแย่ที่สุด เขาไม่ได้ยืนอยู่เคียงข้างหยกค่ะ เขาบอกว่าตั้งแต่ที่แบบว่าพอเราแบบยุติเลิกกันเนี้ยเราเดินทางเข้าวัดตลอดเลยเพราะยังทำใจไม่ได้จริงไหมครับ ก็
ก็มีไปทำบุญนะคะ หลังที่จากเกิดเรื่องอะค่ะ
เดี๋ยวก็ไปทำบุญแล้วก็มีเพื่อนๆคอยอยู่ด้วยค่ะ
ก็ได้ทบทวนทุกอย่างกับ สิบ วันที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นสิบวันที่ ยาวนานมาก มากจริงๆ ก็
ก็ร้องนะคะแต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าแบบ
เราต้องเราต้องอดทนนะคะเราต้องเราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะ
เพราะว่ากำลังใจรอบข้างหยกเยอะมาก
ส่วนหยกไม่คิดว่าแบบจะมีมากขนาดนี้
รอค่ะหยกรอทุกวันค่ะแต่ว่า ไม่ไม่มีการโทรมา
อย่างของปีที่ผ่านมามันไม่สามารถคุยหรือเคลียร์กันได้ลงตัวเลยเหรอ?

หยกทำให้หยกให้หยกรู้สึกว่าแบบ
ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร
เราพร้อมยืนเคียงข้างเขาเสมอ
แต่พอเกิดปัญหาขึ้นมาจริง
เขากลับ เลือกที่จะปกป้องฝ่ายอื่นมากกว่า

แต่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีมาเป็นกาวใจ
ให้ทั้งคู่เหรอคะพี่หยง

คือทุกคนเขาก็ทราบเหตุการณ์ค่ะ

ค่ะ แล้วตัวหยกยินดีเคลียร์ไหมคะเพื่อจะให้เรื่องราวมันจบแบบดีขึ้นกว่าเดิม ณวันนี้ที่หยกให้สัมภาษณ์ตรงนี้ หยก
เคลียร์ทุกอย่างคือขอยุติความสัมพันธ์นะคะแล้วก็
หลังจากนี้ไปเนี่ยหยกจะไม่ขอพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
ค่ะหยกขอเดินหน้าต่อ อะอย่างเราสองคนอยู่แก๊งเดียวกัน
จะมองหน้ากันติดไหมคะ เอออันนี้คงต้องเป็นเรื่องของเวลาค่ะ
แต่นะตอนนี้หยกบอกเลยว่า เป็นเพื่อนกันก็ยังไม่พร้อมค่ะ
พี่ยกครับกับไลน์หลายๆคนปักใจเชื่อว่าเราเป็นคน เราเป็นคนปล่อย
ในเรื่องของไลน์เนี่ยหยกเป็นคนสแนปมาจริงค่ะ
แล้วหยกก็ได้ส่งให้เพื่อนในกลุ่มดู ส่วนที่มันจะออกไปถึงสื่อ
หยกไม่ทราบค่ะ แล้วกับ
เราสามคนสามารถที่จะ ร่วมงาน กันได้ไหม ร่วมงานกัน ได้ไหมคะในอนาคตนะคะ ในอนาคตหยกสามารถร่วมงานได้ค่ะ
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยขออยู่แบบนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
พี่หยกคะทางฝั่งพีพีเองได้ขอโทรมาเคลียร์กับเราบ้างไหมคะกับเรื่องที่ ไม่มีการเคลียร์ใดๆ
เกิดขึ้นค่ะ หยกว่าคง คงไม่มีอะไรต้องเคลียร์แล้วค่ะ คิดจะเคลียร์ไหมคะ
เพราะว่าวันนี้หยกบอกเลยว่าหยกขอจบทุกอย่าง
หยกไม่อยากที่จะแบบต่อความยาวสาวความยืดแล้วค่ะเพราะว่า
การที่เราต้องมาเคลียร์กันอีกเดี๋ยวมันจะยิ่งทำให้เรื่องมันวุ่นวายเข้าไปใหญ่ค่ะ
มีอะไรจะพูดถึงเขาไหมครับ ถ้าเขาดูที่เราสัมภาษณ์อยู่
หมายถึงแอมเหรอใครคะ ถ้าเกิดทั้งคู่ดูอยู่อย่างคู่หลักของเราบ้าง
อืม ไม่มีค่ะ คงไม่อยากพูดอะไรแล้ว
แต่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าถ้าเขาเลิกแบบว่าต่อไปจริงเขา
นั่นก็เป็นสิทธิของเขาค่ะเรื่องนี้หยกคงจะไปห้ามเขาไม่ได้ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าเขายังรักเราอยู่เขาก็จะยืนยันผ่านเราว่าเขายังรักเราเหมือนเดิม เอออย่างเขาเองก็บอกว่ารักเราอยู่ เดี๋ยวก็เริ่ม
เปล่า แล้วแล้วตัวเราเองล่ะคะยังรู้สึกอยู่ไหม ตอน
ไหมครับเพราะหลายๆคนแบบมีทีมหยกเยอะ ให้กำลังใจ
นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบข้าง ที่อยู่ทีมหยก
หยกก็ไม่ได้คิดว่าแบบพอเกิดเรื่องมาเนี่ย
ทุกคนจะ เป็นกำลังใจให้หยกขนาดนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ที่หยกยังยิ้มได้ยังมีความสุขได้เพราะกำลังใจนะคะ

ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ โอเคค่ะ